นำโชคไม่ธรรมดาคืออย่างนี้เจ้าของร้านเนี่ยคุณนพพลคุ้มวงเนี่ยนำกระทะทองเหลืองเมื่อกี้คุณเห็นไหม
อายุไม่ต่ำกว่าร้อยปีเขาเอามาตั้งไว้หน้าร้านเลยนะ
ตรงนี้คือเป็นจุดเด่นมากของร้าน
เพราะว่าลูกค้าชอบจะถามว่ากระทะนี้อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
แล้วก็คุณดูเมื่อกี้เห็นไหม
ตรงถังเขาเรียกอะไรอะเตาต้มต้มน้ำซุปอะ
คือมันเป็นเอกลักษณ์ไปหมดเลยรวมไปถึงภาชนะที่ใส่
ก็ใช้กะลาเนี่ยร้านนี้เปิดแค่เดือนเดียวนะ เป็นไงบ้าง
เดือนแต่คุณลูกค้ามาอุดหนุนเยอะมาก
โดยเฉพาะช่วงวันหยุดยอดทะลุถึงวันละสองร้อยชามไปเลย
ส่วนน้ำซุปของทางร้านเขาบอกเป็นสูตรโบราณของคุณย่า
แล้วก็นำมาปรับให้มันแบบเข้ากับยุคสมัยมากขึ้น

แล้วก็วัตถุดิบเนี่ยสดสะอาดนะจ๊ะบรรยากาศในร้านก็ดีดี

กระทะทองเหลืองใบที่เห็นตั้งหน้าร้านเนี่ย

คุณเห็นไหมอันนี้เขาไม่ได้ใส่อะไรนะ
เอามาตั้งโชว์ไว้เหมือนเป็นสิริมงคลเนี่ย
คือคุณย่าเนี่ยเคยใช้ใส่ในเรือเร่ขาย

ในคลองร้อยสายชุมชนในบางอยู่ที่เมืองสุราธานี

ใช่แล้วก็เอามาตั้งโชว์ถือว่าเป็นสิ่งนำโชคให้กับร้านเขาด้วยนะคะ
และวันนี้บอกเลยว่าทางร้านเขามีโปรโมชั่นดีมาฝากด้วยนะ
เพียงแค่คุณเนี่ยบอกว่ารู้จักร้านนี้จากรายการตลอดข่าว
เมื่อคุณสั่งก๋วยเตี๋ยวทานสี่ชาม
รับฟรีไปเลยหนึ่งชามทันที

แต่ต้องบอกนะว่ามาจากรายการตลอดข่าว
โปรนะคะเริ่มวันพรุ่งนี้นะคะ
เริ่มตั้งแต่วันอังคารที่สี่และวันพุธที่ห้า

แล้วร้านเนี่ยเขาหยุดวันจันทร์เพราะฉะนั้นวันนี้ยังไม่ต้องรีบไป
เริ่มพรุ่งนี้ไปแล้วบอกเขาเลยว่าดูจากตลอดข่าวทานสี่แถมหนึ่งไปเลย
สำหรับใครที่อยากจะแวะเข้ามาอุดหนุนนะถ้าเกิดว่าไม่สะดวกไปในช่วงวันเวลานั้น
เข้าไปได้นะคะช่วงสิบโมงครึ่งถึงหกโมงเย็น
ฝั่งขาที่ไปกระบี่อยู่ที่ตำบลท่าเรือ
อำเภอบ้านนาเดิมจังหวัดสุราษฎร์ธานีหรือว่าสอบถามหมายเลขโทรศัพท์นี้เลย
โทรไปถามเส้นทางโทรไปถามว่าเปิดปิดวันไหนแต่เขาหยุดวันจันทร์นะจ๊ะ

คือเขาเอาน้ำซุปสูตรคุณย่าที่เคยขายในอดีตเนี่ย
มาปรับปรุงให้มันแบบทันสมัยมากขึ้น

ยกนิ้วโป้งเลยเด้อจ้า